รู้ไหมมาบางแสนจะต้องมีจุดเช็คอินจะต้องมีแหล่งเที่ยวที่ต้องไป เออ
แล้วน้ำแข็งพาไปพร้อมแล้วไปดูจุดเช็คอินที่บางแสนเลยค่ะ ไป
มาเลยค่ะใครที่มาที่บางแสนแล้วจุดเช็คอินแรกเนี่ย
น้ำแข็งพามาที่นี่ค่ะเป็นคาเฟ่น้องเหมียว
เขารวบรวมน้องเหมียวที่แบบว่าขนนุ่มเอาไว้กว่าครึ่งร้อยเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้ำแข็งจะพาไปฟินให้แบบใจฟูไปข้างในกันเลยค่ะ
พอเข้ามาถึงด้านในร้านแล้วนะคะก็มาตรงที่เคาน์เตอร์ได้สั่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มก่อนเลย
ใครที่เข้ามาที่นี่เนี่ยแล้วอยากเล่นกับน้องเหมียวนะ ก็ต้องสั่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มขั้นต่ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็ต้องมาล้างมือให้เรียบร้อย
แล้วก็มาใส่ถุงเท้าแบบนี้ที่ร้านเนี่ยมีบริการให้
เพราะฉะนั้นตอนนี้พร้อมแล้วเรามาเล่นกับน้องเหมียวกันเลยค่ะ
โอ้โห เข้ามาถึงข้างในแล้ว อันนี้เป็นโซนน้องเหมียวนะคะ
การตกแต่งร้านเนี่ยก็จะดูมินิมอลสะอาดตา สีโทนแบบเหลืองๆครีมๆ
แล้วดูสิน้องเหมียวอยู่เยอะมากห้าสิบกว่าตัวค่ะ
แต่ละตัวชื่ออะไรกันบ้างเนี่ยดูตรงนี้ก่อนเลยค่ะ
ตรงนี้เป็นธรรมเนียบน้องเหมียวนะคะที่เขาก็จะมีรูปมีชื่อ
แล้วก็บอกสายพันธุ์รวมถึงบอกด้วยว่าน้องเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
แล้วดูสิคะตามจุดต่างบางตัวก็จะวิ่งเล่นกันอยู่
บางตัวก็จะนอนพักผ่อนแต่ว่าพอน้ำแข็งเข้ามาแล้วเนี่ย
เขาก็เข้ามาคลอเคลียร์น่ารักมากเลยค่ะ
แมวทุกตัวเนี่ยนะดูเขาขี้เล่นไม่เสื่องซึม
แปลว่าเจ้าของดูแลมาแบบดีมาก
มาคาเฟ่แมวทั้งทีนะคะน้ำแข็งก็ต้องมีของฝากไปฝากน้องเหมียวที่บ้านค่ะ

แหมแค่ที่แรกเนี่ยน้ำแข็งก็ใจฟูก็ฟินฟินแล้ว
เดี๋ยวพาไปเช็คอินที่ต่อไปกันเลยค่ะ

นั่นก็คือตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลานั่นเอง
โอ้โหพอเข้ามาถึงที่ตลาดนี่นะ
แต่ละแผงเนี่ยมีแต่ของทะเลแบบสดค่ะ
ทั้งกุ้งหอยปูปลา
และที่นี่นะอยู่ติดกับท่าเรือชาวประมง
พอจับพวกกุ้งหอยปูปลามาได้นะยกขึ้นจากเรือปั๊บเอามาขายทันที
แล้วดูสิคะ กุ้งตัวใหญ่ๆ ตัวยาวๆ และหอย โอ้โห เต็มปากเต็มคำตัวเบ้อเร่อเลย
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แบบเลิศบางคนกังวลว่าต้องเอาไปทำอีกเสียเวลา
ไม่ต้องเลยจ้ะเพราะว่าที่นี่เขามีบริการลวกนึ่งทอดให้เสร็จสับเลยค่ะ
นี่ค่ะ นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น หอยนางรม กุ้ง ปู หอยแมลงภู่ครบ
พี่เบิร์ดดอมอยากกินใช่ปะไม่ต้องห่วง เดี๋ยวน้ำแข็งจะเป็นตัวแทน
จัดการให้ทั้งหมดเลย ไม่ต้องลำบากถึงพี่เบิร์ดและดอมแน่นอนนะจ๊ะ ไป
โอ้โห เรียบร้อย สดมาก โอ้ย อิ่มท้อง ใจ อิ่มมาก

กิน ก็ได้พี่เบิร์ต กินหมดเหรอกินคนเดียวถามจริงๆ เยอะขนาดนั้น
โอ้โหกินกันทั้งกินกันทั้งทีมถ่ายทอดสดนะครับทั้งทีมจัดรายการนะฮะโอ้โห

ใช่ และที่สำคัญเมื่อกี้นี้ทั้งข้าวหลาม ค่ะ
ทั้งน้ำมะพร้าว เติมพลังให้เราอย่างดี เออ